กรณีนี้ฮะหญิงสาวชาวลำปางเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
บอกว่าใครเจอผู้ชายคนนี้ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย
เพราะว่าผู้ชายคนนี้มาขโมยเตี๋ยวในของเธอ
เออเตี๋ยวในคืออะไรเสื้อในอะคะ
เตี่ยวแปลว่ากางเกงฮะภาษาเหนือนะเตี่ยวในคือกางเกงในนะครับ
แล้วก็โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินมาที่ราวตากผ้า
แล้วก็หยิบกางเกงชั้นในที่เธอตากไว้ไปหนึ่งตัวแล้วนะ

แต่ปรากฏว่าคงจะไม่หนำใจคงจะไม่พอใจ
ก็เลยหวนกลับมาหยิบไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเจ็ดโมงของเจ็ดโมงเช้านะครับ
วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
สาวผู้เสียหายเป็นสาวลำปางนะครับอายุ ยี่สิบหก ปี
นำเรื่องนี้มาโพสต์ไว้บอกว่า
ใครรู้จักหรือเป็นเพื่อนบุคคลในภาพช่วยแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เดินเข้ามาขโมยเตี่ยวในในบ้านพักพื้นที่เมืองลำปาง
ฝากแชร์ไปจนกว่าจะเจอโจรหลังเกิดเหตุได้แจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองลำปางนะครับ
เพื่อให้ชาวเน็ตได้แจ้งเบาะแสตามหาตัวผู้ชายคนดังกล่าว
เพื่อจะมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ